เหตุที่นักโทษแหกเรือนจำชั่วคราวที่นครปฐม

หลังจากที่เมื่อวานก็มีมอบตัวสองคนใช่ไหม
แล้วก็มีการตามจับกลุ่มมาได้อีกสามคนรวมเป็นห้าคนแล้วนะคะ
ตอนนี้ยังเหลืออีกสี่คนที่หลบหนี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสองคืนวันศุกร์ที่สิบธันวาคม
ภายในเรือนจำชั่วคราวทุ่งน้อย อยู่ในพื้นที่มณฑลทหารราบที่ สิบเอ็ด
อำเภอเมืองนครปฐมซึ่งกล้องวงจรปิดเรือนจำเนี่ย
มีหลายมุมแล้วก็จับภาพขณะที่นักโทษทั้งเก้าหลบหนีเอาไว้ได้นะคะ
มุมแรกเป็นภาพภายในเรือนนอนชายภาพเมื่อสักครู่เป็นภายในเรือนนอน
นักโทษทั้งเก้าคนใช้ใบเลื่อยตัดลูกกรงเหล็ก และมีนักโทษคนหนึ่งเรียกเพื่อนนักโทษด้วยกันมุดหนีออกมาทั้งๆที่เรือนนอนก็ยังเปิดไฟสว่างค่ะ
ส่วนมุมนี้เนี่ยด้านนอกนักโทษปีนออกมาจากเรือนนอนทีละคนทีละคนแล้วก็วิ่งไปหลบที่มุมอาคาร
หลังจากนั้นค่ะกล้องวงจรปิดด้านนอกจับภาพกลุ่มนักโทษอีกห้าคนนะคะที่สวมกางเกงขาสามส่วนไม่สวมเสื้อเดินไปตามถนน
จากนั้นเนี่ยค่ะเดินมาแล้วนะคะห้าคนอันนี้ไม่ได้สวมเสื้อเลย
เขาก็ไปขโมยเสื้อผ้าคนงานในแคมป์มาใส่แล้วก็เดินไปตามถนนกระจายตัวกันหลบหนีไปค่ะ
นักโทษทั้งหมดที่หลบหนีอย่างที่ได้รายงานไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นนักโทษเข้ามาใหม่ทั้งนั้นเลย
ถูกจับในคดียาเสพติดทำร้ายร่างกายลักทรัพย์
ต่อมาค่ะเจ้าหน้าที่ก็ติดตามจับกุมได้สี่รายก็คือสองคนคือ
เอกราชแป้งกลั่นและนายนัฐกรมาศวังแสงที่ญาติพามามอบตัวกับตำรวจเอง
ส่วนอีกสองคนนายภัยทูลมีคลองแบ่งถูกตำรวจจับได้ขณะซ่อนตัวในร่องสวน
รับสารภาพว่าหนีจากเรือนจำเพราะคิดถึงเมีย
นายวีรเชษฐ์เทพชูถูกตำรวจนครชัยศรีจับกุมได้ที่บ้านญาติ
เพราะคิดถึงแม่ และช่วงค่ำวานนี้เจ้าหน้าที่จับกุมได้เพิ่มอีกหนึ่ง
ในพื้นที่สภบางหลวงจังหวัดนครปฐมคือนายวัชระมโนมั่นอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ
ตอนนี้ค่ะนักโทษที่ยังเหลืออีกสี่คนก็คือนายพัชรวุฒิมูลทองสงฆ์
นายพาณิชย์บัวสอน นายจำรูนคล้ายสุบรรณ และนายบำรุงวงสว่าง
อยู่ระหว่างเร่งติดตามจับกุมตัวนะคะเนี่ยค่ะอันนี้สี่คนที่ยังต้องเร่งตามตัวอยู่
วันนี้พลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเรือนจำชั่วคราวทุ่งน้อยค่ะ
โดยทางกรมราชทัณฑ์สั่งการให้เร่งติดตามตัวมาให้ได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงอีกครั้ง ถ้าพบว่ามีผู้ให้ความช่วยเหลือในการหลบหนีของนักโทษ
ก็ต้องถูกดำเนินคดีและลงโทษทางวินัยนะคะ